หมูไก่ไข่ปลากระเพาะปลา
สถานีต่อไปน้ำมันพืชเตรียมรับมือกันไว้ให้ดีฮะ

ว่าราคาน้ำมันที่เราจะใช้ในการผัดทอดเนี่ยมันจะสูงขึ้น
หรือแม้กระทั่งร้านที่เกี่ยวกับอาหารที่เกี่ยวกับการทอด
ตอนนี้เนี่ยกุมขมับเลยฮะอยู่ในช่วงขาขึ้นขาข้างล่างกายหน้าผากข้างบน
เพราะอะไรนี่ร้านกล้วยทอดเรียกให้สมศักดิ์ศรีกล้วยแขก
ร้านกล้วยแขกฮะร้านของพี่พงศักดิ์สิริกุล
อยู่เทศบาลนครขอนแก่นขายมาเกือบจะยี่สิบปีแล้ว
ขายมาเกือบยี่สิบปีปีนี้หนักสุดฮะ
ราคาสูงขึ้นต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแป้ง

แป้งมะพร้าวกล้วยและน้ำมันพืชขึ้นราคาแล้ว
โดยเฉพาะน้ำมันพืชขึ้นแบบโอ้โหพลวดพลาดจริง
จาก สี่สิบเจ็ด บาท วิวัฒนาการเร็วเหลือเกิน สี่สิบเจ็ด บาทไป ห้าสิบสอง บาท
ไปดูอีกทีรู้ตัวอีกทีห้าสิบเก้าบาทแล้ว

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยก็เลยถามว่านี่ไง
รัฐบาลก็เตรียมงบประมาณไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย เกือบจะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทไง
ทางพี่พงศักดิ์เจ้าของร้านกล้วยทอดกล้วยแขก

เมื่อไหร่จะมาเนี่ยกล้วยมันจะเฉาตายอยู่แล้ว
เลยไม่แน่ใจอาจจะมาไม่ทันเวลา
อาจจะมาไม่ถึงกาลเวลาหรือไม่นะครับ

จากเรื่องของหมูไข่ไก่กระเพาะปลาปลาแล้วก็น้ำมันพืช

กั้งอยากจะบอกอย่างเดียวว่าราคาเดิม
อ๋อเหรอฮะแอบ

มันมีราคาสูงอยู่แล้วโลละพัน

กั้งก็มีราคา หนึ่งพัน บาทโลละพันบาทฮะ
ทำให้จันทบุรีเนี่ยขายดิบขายดีมาก

เหมือนราคาสูงแต่เขาเป็นราคาเดิมนะครับ
นี่คือจังหวัดจันทบุรีกั้งราคานี้อยู่แล้ว

กั้งก็จะไปขึ้นราคาเช่นเดียวกัน
คือตอนนี้นี่เราใช้คำว่าอุปทานหมู่ได้ไหม?
ทำไมมันแพงทุกอย่างเลยมันดันดันหมดเลย
คือจะเป็นอาหารบ้านอาหารที่ขึ้นเหลาขึ้นหรูหน่อย
ทุกอย่างมีราคาสูงขึ้นทุกอย่างจริง

นี่คือคำถามน่ากลัวมากขึ้นแล้วจะลงไหม

ตายแล้วแล้วยิ่งรู้ว่าวันนี้น้ำมันเพิ่มอีกเนี่ย
ค่าขนส่งเพิ่มเนี่ยจะแบบเป็นปัญหาอีกไหมเนี่ย